มาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับคุณหมอคนหนึ่งที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่ขอนแก่นนะฮะ
เป็นภัยที่มาถึงตัวแบบที่ไม่คิดว่ามันจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นจริงนะฮะ
เดี๋ยวไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดในโรงพยาบาล
คุณหมอก็เดินตรวจคนไข้อยู่แล้วมีคนไข้คนหนึ่งนะฮะบุกเข้ามาถึงตัวล็อกคอ
เอากันไกลเนี่ยแทงเข้าไปที่ลำคอของหมอหมอนี่เป็นผู้หญิงนะฮะ แต่ว่าโชคดีมากนะครับ
ที่ตอนเกิดเหตุเนี่ยนี่ฮะจังหวะนี้นะ มีมาถามอะไรก่อนเนี่ยครับแล้วเหมือนกับไม่พอใจ
ไม่พอใจเรื่องอะไรเดี๋ยวเล่าให้ฟังนี่ฮะจะแทงหมอ
คุณหมอดีนะที่เขามีเหมือนกระดานที่เป็นเหล็ก
เป็นแฟ้มเหล็กเวลาเอาไว้ใส่ไว้ลองเวลาเดินตรวจคนไข้แล้วล็อกคอไปอย่างนี้เลยฮะ
พยาบาลเจ้าหน้าที่ต้องมาช่วยกันดึงตัวออกไปโอ้โห ญาติผู้ป่วยก็ต้องมาช่วยกัน
ใช่ค่ะแล้วมันก็มีประโยคนึงที่คนไข้พูดก่อนที่จะก่อเหตุก็บอกว่า
คุณหมอคะถ้าคุณหมอไม่รักษางั้นเรามาตายด้วยกันนะ
นี่ฮะ คุณหมอบอกโอ้โหเสียขวัญไปเลยฮะ หมอที่อยู่ในภาพที่ถูกผู้ป่วยหญิงบุกเข้ามาทำร้ายเนี่ยนะครับ
เป็นแพทย์หญิงอายุยี่สิบห้าปีนะครับเป็นแพทย์ประจำโรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่จังหวัดขอนแก่น
คุณหมอบอกว่าเหตุการณ์ในคลิปเกิดขึ้นเก้าธันวาคมตอนนั้นประมาณ สิบถึงสิบเอ็ดนาฬิกาออกตรวจผู้ป่วยในอยู่
ก็เดินตรวจตามปกติ ก็ตามขั้นตอนก็คือเรียงลำดับจากผู้ป่วยหนักกลางเบานะฮะ
ตอนที่กำลังตรวจผู้ป่วยหนักอยู่คนก่อเหตุเนี่ยตะโกนบ่น โวยวายว่าทำไมตรวจช้า ประมาณอย่างนั้นนะครับ
แล้วก็มีความวุ่นวายเกิดขึ้นตามมานะครับอ่าหลังเกิดเหตุพอแยกกันไปแล้วอ่า
เจ้าหน้าที่กับญาติก็มาช่วยกันสงบสติอารมณ์ของคนก่อเหตุนะครับ แต่ ก็มีคนที่เขาเล่าบอกว่า
เล่ากันแบบปากต่อปากนะบอกว่าคนป่วยรายนี้ที่จะทำร้ายหมอเนี่ยเอากันไกลจะไปแทงคอเนี่ย
มักจะพูดสื่อสารกับคนอื่นว่าตัวเองเป็นลูกเทพเป็นลูกเทวดามาเกิด
พ่อกับแม่มีลูกห้าคนสี่คนตายหมด เหลือเธอคนเดียวเท่านั้น ค่ะ
แสดงว่าเธอคือลูกของเทพส่งมาเกิดหากใครไม่ทำอะไรตามที่เธอต้องการ
ต้องมีอันเป็นไปอย่างอันนี้ไม่พอใจว่าหมอตรวจเธอช้า คว้ากันไกลจะแทงคอเลย

คนไข้จะฆ่าหมอคนไข้จะฆ่าหมอ

ก็พูดว่าพ่อจะไปเข้าข้างหมอทำไมทำไม
ไม่เข้าข้างหนู แล้วพ่อเขาก็พูดว่า หมอมีหน้าที่ที่จะต้องดูแลคนไข้หลายคนไม่เหมือน
พ่อกับแม่นะที่จะตามใจหนูได้ทุกเรื่อง

แพ้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แพ้เยอะๆคือเขาจะเข้าใจว่าตัวเองอะแพ้แพ้นู่นนั่นนี่เยอะมากเขาเข้าใจว่าเขาเป็นหนึ่งในห้าคนของประเทศที่
แบบแพ้ เยอะอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่จริงคือเรา

ว่าเขาพูดภาษาเทพได้
แม่ของคนไข้ที่ก่อเหตุจะแทงคอหมอเนี่ยบอกว่า
ลูกสาวป่วยทางจิตนะฮะแล้วก็ซึมเศร้าเนี่ยนะ
มีโรคประจำตัวโรคภูมิแพ้ ที่จะมีอาการแพ้เฉียบพลัน
ทีนี้ก็หักดิบด้วยการไม่ได้กินยาตัวเดิม
ลูกก็ไม่รู้ตัวตอนที่ก่อเหตุ
ส่วนตัวลูกสาวเนี่ยตัวผู้ป่วยที่จะทำร้ายหมอ

มารักษาเนี่ยเขาก็เห็นว่าไม่มีใครดูแลเขา
มาตั้งแต่กลางคืนยันเช้าเลย

หมอคะถ้าหมอไม่รักษาเนี่ย

อ๋อ ค่ะ

น้องป่วยเป็นเป็นอะไรคะแม่คะ
จิตซึมเศร้าค่ะ

ทีนี้พอมาอยู่
หมอหักดิบยาจะเปลี่ยนยาจากนครสวรรค์มาที่นี่

น้องมาหาหมอที่โรงพยาบาลนี่

มาตามหมอนัดหรือว่ามารับยายังไง

น้องเป็นโรคภูมิแพ้แพ้เฉียบพลันค่ะ

ทีนี้ถ้าทานอะไรเนี่ยมันจะแพ้

คุณหมอก็เลยบอกว่า ยัง ยังไม่

แล้วพอดีอารมณ์ชั่ววูบอะค่ะ
อะค่ะ ก็เลยดึงขึ้นมาเฉยๆอะค่ะ
แล้วก็เห็นคุณหมอก็แค่นั้นนะคะ
แล้วน้องซึ่งก็ไม่ได้ไม่ได้อะไรอะค่ะ ก็ไม่ได้ทำอะไร
แล้วคุณหมอเขาก็ร้องร้องอะค่ะ ไม่ได้ตั้งใจทำค่ะ
ติ้งเหมือนติ้งพูดเล่นนะคะติ้งพูดบอกว่า คุณหมอ
ฉันก็พูดกับคุณหมออย่างนี้นะคะฉันไม่ได้โวยวาย
ที่บอกว่าคุณหมอคะ ถ้าคุณหมอไม่รักษาน้องติ้งอะ
ถ้านั้นเรามาตายด้วยกันเนอะซิ่งก็พูดอย่างนี้เฉยๆอะ
แล้วจริงก็ไม่ได้ทำอะไรจริงก็ถือกันไกลไว้เฉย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

ตุ้งติ้งนี่คือเสียงของคนไข้ที่ก่อเหตุนะคะ
ต้องฮะทีมข่าวเราได้สัมภาษณ์มาแม่บอกว่าลูกสาวเนี่ยป่วยทางจิตซึมเศร้า
แต่ตัวคนก่อเหตุบอกว่าเธอก็ ไม่ได้ตั้งใจ
แค่พูดล้อเล่นแต่หมอนั่นแหละพอเธอยกกันไกลขึ้นมาก็เหมือนกับเอามือมาจับแล้วก็
แต่ก็ผิดตั้งแต่ผิดตั้งแต่ยกกันไกลขึ้นมาแล้วค่ะหมอก็ต้องก็ต้องปัดออกอะ
คือทางโรงพยาบาลที่เกิดเหตุเนี่ยวันนี้แถลงข่าวนะฮะเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
บอกว่าผู้ป่วยหญิงคนนี้ที่จะทำร้ายหมอเนี่ยอายุสี่สิบสาม มารักษาด้วยอาการภูมิแพ้ นะ
ถามว่าแพ้ขนาดไหนแพทย์ยืนยันว่าท่านผอโรงพยาบาลด้วยนะฮะ
ยืนยันว่ามีประวัติแพ้ที่ไม่ทราบสาเหตุถือว่าเป็นโรคที่พบยากอะ
แต่ภาวะซึมเศร้าไม่มี นะฮะ แล้วผู้ป่วยคนนี้เนี่ยไม่เคยมีอาการทางจิต
ไม่เคยเป็นผู้ป่วยที่มีอาการทางจิตด้วย เคยมีปัญหาคือกินยานอนหลับปริมาณมากเท่านั้น
ตอนนี้ก็เลยแจ้งความดำเนินคดีนะครับทางโรงพยาบาลเขาแจ้งความดำเนินคดีแบบเอาหนักเลยนะฮะ
แจ้งความตามประมวลกฎหมายอาญาข้อหาพยายามฆ่าเลยนะฮะ
เพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างกับบุคคลอื่นอีกเพราะว่าบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยต้องปกป้องต้องดูแลเขา
ใช่ค่ะ ทางโรงพยาบาลเองบอกว่าก็มีมาตรการดูแลเรื่องของความปลอดภัยอยู่แล้วแหละ แต่มันก็เป็นสิ่งที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นน่ะนะคะ อืม ค่ะ ใช่ ค่ะ ครับเขาเรียกว่าไม่สามารถที่จะ ทำการ ศึกษา ได้เพราะว่าอ่า ใช่ ไหมเครื่อง มือมันอันตรายอะไรพวกนี้มันเยอะด้วยใช่ ไหม อ่านี่ ปกติมีแต่คนไข้เข้าไป